ตำรวจไปบุกรวบตัวหนุ่มปริญญาโท
อ้างว่าเป็นสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
แอบติดตั้งกล้องในห้องน้ำ
กล้องจิ๋วเล็กที่ผู้หญิงเขาไม่เห็น
ในห้องน้ำผู้หญิงในออฟฟิศ
เพื่อจะถ่ายภาพเพื่อนหญิงพนักงานกัน

แล้วก็ไปพบพฤติกรรมว่ามีการเปิดเฟซบุ๊ก
เพื่อจะจ้างหญิงสาวอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
บอกว่าเธอมาทดลองผลิตภัณฑ์อาหารเสริมกันหน่อยไหม
แต่พอมาถึงเอายาให้กิน
มอมแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศนะครับ
ตำรวจนครบานทุ่งสองห้องรับแจ้งจากหญิงสาวผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่บริษัทแห่งหนึ่งย่านซอยชินเขต
บอกว่าทางบริษัทได้ว่าจ้างนายบุญสรรพหนโยธิน
อายุ สามสิบแปด ปีจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง
แล้วก็อ้างว่าเคยศึกษาต่อที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
แล้วก็เป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกายนะครับ

มาทำบัญชี มาทำบัญชี
แต่ปรากฏว่าหญิงสาวผู้เสียหายพบว่า
ผู้ชายคนนี้มีพฤติกรรมไม่ชอบมาพากล

ติดตั้งกล้องขนาดเล็กไว้ภายในห้องน้ำ
ขอให้เจ้าหน้าที่ไปควบคุมตัวเพื่อทำการสอบสวน
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัวนายบุญสรรเนี่ยนะครับ
นายบุญสรรให้การรับสาภาพว่าอย่างไรรู้ไหมคุณ
บอกว่าผมแอบติดตั้งกล้องดังกล่าวจริง
เพื่อที่จะส่องส่องเขาเรียกว่าส่อง
ส่องพนักงานหญิงเข้าห้องน้ำ
เจ้าหน้าที่ยังพบคลิปแล้วก็ภาพถ่ายลามกอนาจารย์จำนวนมากนะครับ
ในคอมพิวเตอร์และก็โทรศัพท์มือถือของนายบุญสรร
ก็เลยต้องขยายผลไปตรวจค้นบ้านพักของนายบุญสรร
ตำรวจเข้าไปตรวจค้นบ้านพักถึงกับตกตะลึง
เพราะพบว่านายบุญสรรเปิดเพจเฟซบุ๊ก
เพื่อรับสมัครหญิงสาวอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี
บอกว่าให้มาทดลองอาหารเสริม
ในราคาคนละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทจะให้เป็นค่าจ้าง
เมื่อหญิงสาวมาถึงนายบุญสรรจะใช้วิธีอย่างไรรู้ไหมคุณ
จะนำยาอัลปราโซแลมและก็โดมิคุมให้รับประทาน
เป็นยาลักษณะคล้ายแบบทำให้นอนหลับให้ง่วงให้เพลีย
ก็คือยาที่เป็นยาจริงเขาเป็นยารักษาโรค

ใช่นะครับบอกให้หญิงสาวทานแล้วก็หมดสตินอนหลับ
ไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวก่อน ที่ตัวเองจะทำอนาจารย์ ค่ะ
แล้วก็สำเร็จความไคร้และที่แล้วยังไม่พอนะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ เขาเป็นเจ้านายหนู
หนูทำงานให้กับเขา ซึ่ง หนูพบคลิปของตัวเอง
ที่ถูกแอบถ่ายในห้องน้ำออฟฟิศ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาวันที่ สาม มีนาคม สองพัน
พบกับน้องคือน้องเนี่ยไปใช้คอมพิวเตอร์ของสำนักงาน
แล้วเจอคลิปของตัวหนูเอง เขาก็เลยเรียกหนูให้ไปดู
หนูก็ไปดูแล้วทีนี้เข้าไปดูคลิป
คลิปเป็นการแอบถ่ายจากกล้องตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
แล้วหนูก็เลย ใช้เวลาคิดทบทวนดูว่าจะต้องทำอะไรยังไงกับเขาบ้าง
ก็เลยแจ้งตำรวจแล้วก็มาที่โรงพัก
แล้วก็นำโน้ตบุ๊กนำคอมพิวเตอร์ตัวนี้มาตรวจสอบดู
จะเป็นเพจเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพจชักว่าวหรือเรื่องอะไรก็ตาม
พวกเนี้ยจะมีเยอะมาก แล้วจะมีการสั่งเกี่ยวกับยานอนหลับ
พวกโซแลมเม็ดม่วงเม็ดเหลืองเม็ดเขียวประมาณนี้
แล้วก็สืบเนื่องจากการไปจ้างทำเกี่ยวกับจ้างว่ามา วิจัยวิจัยอะไรอย่างเงี้ย
ทานยามอมยาจนน้องง่วงนอนหลับ
แล้วก็ทำการอนาจารย์เพื่อให้ตัวเองสำเร็จความไคร่ ก็เท่านี้ค่ะ

กล้องเนี่ยถ้าดูจากมุมในคลิปคือจะเป็นการถ่ายจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ก็คือจะเห็นตั้งแต่ ขาขาด้านล่างชักโครกขึ้นมาแล้วก็ชี้ขึ้นมายันบนเพดานค่ะ โอ้โห
ก็คงซ่อนอยู่หลังชะโครกนะนะฮะเพื่อส่องเห็นนะครับ
แล้วก็โอ้โหผู้ก่อเหตุก็ชะล่าใจดันเอาคลิปเหล่านั้นไปไว้ในคอมพิวเตอร์ของสำนักงาน
ก็นี่ไงจึงเป็นเบาะแสให้ผู้หญิงเขารู้ว่า
มีคลิปฉันอยู่ในคอมพิวเตอร์ของสำนักงานในโน้ตบุ๊กสำนักงานได้ยังไง
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ในเพจอะไรนะคุณไม่ต้องพูดหรอก
เกี่ยวกับนี่แหละฮะเรื่องอนาจารย์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกบานะเพาะช่วยผู้กำกับการโรงพักทุ่งสองห้อง
บอกว่าพฤติกรรมของนายบุญสรรเป็นภัยต่อหญิงสาวเป็นอย่างมาก
แต่ขณะนี้ตำรวจตั้งข้อหาได้เพียงก่อความเดือดร้อนรำคาญ นำเข้าข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์ มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทไว้ในครอบครอง ซึ่งโทษก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ นี่ อ่า เพราะว่ายังอ้าว ครับ อ้าว คือต้อง รอคนมาแจ้งความหรือ เปล่า
มีเจ้าทุกข์มาแจ้งความส่วนตัวเชื่อว่าพฤติกรรมนายบุญสรร
น่าจะมีการข่มขืนหญิงสาวด้วย
ก็เลยอยากจะขอให้ผู้เสียหายมาแจ้งความ
ตำรวจจะได้เก็บข้อมูลไว้เป็นความลับ
แต่ว่าก็จะนำมาดำเนินคดีต่อไป

สำหรับใครที่ดูจากภาพและน่าเห็น
เห็นด้านข้างนี้ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่นะ
ฟังเสียงทางภูมิกับหน่อยฮะ ก็เขาให้ให้ให้ทานยาเช่นว่ายา อัลปราโซแลมอัลปราโซแลมมันก็เป็นยา
พวกระงับประสาทยาทำให้ง่วงหลับ หรืออีกประเภทหนึ่งให้ทาน ดอมิคุ้มดอมิคุ้มก็คล้ายๆเป็นยาคล้ายๆกึ่งนอนหลับ อ้างว่าเพื่อทดสอบก็ให้ทาน
เหยื่อก็ทานไปแต่พอเหยื่อหลับ ไม่รู้สึกตัวแล้วเนี่ย ไอ้นี่ก็อาจจะ ทำอนาจารนะ เท่าที่ดูในคลิปเนี่ยก็ถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยนะ
การ เพื่อให้สำเร็จความใคร่ของตัวเอง ก็อาจจะถึงขั้นข่มขืนหรือทำชำเราได้
อันนี้ในรายละเอียดตรงนี้ต้องตรวจสอบอีกที